โซเชียลแห่ให้กำลังใจน้องน้ำเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ทำหน้าที่เป็นเด็กวัดช่วยเหลือพระอาจารย์
เดินถือย่ามให้ขณะบิณฑบาตทุกเช้า โดยอาศัยข้าวจากก้นบาตรพระประทังชีวิต
พระอาจารย์ธนรัตน์ ถาวรธัมโม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบ้านป่าโต๊ะ จังหวัดศรีสะเกษ
เผยสาเหตุน้องน้ำมาเป็นเด็กวัดเดินตามหลวงพ่อบิณฑบาตทุกเช้า
เนื่องจากก่อนหน้านี้น้องวายุเด็กชายวัย สิบสาม ปี พี่ชายของน้องน้ำ
พาเดินตามพระมาโรงเรียนทุกวัน เนื่องจากเป็นเส้นทางเดียวกัน
ในทุกวันน้องวายุจะพาน้องสาวออกจากบ้านตั้งแต่เช้า
เพื่อเดินเท้าไปโรงเรียนที่ไกลกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ซึ่งขณะที่สองพี่น้องเดินออกจากบ้านเป็นเวลาเดียวกับพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านพอดี
ทั้งคู่จึงเดินตามหลังพระพร้อมกับอาสาช่วยถือย่าม
เมื่อถึงวัดพระก็เรียกให้มากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียน
ทั้งคู่ยังได้ทำหน้าที่เป็นเด็กวัดช่วยเหลืองานวัดอยู่เป็นประจำ
เช่นทำความสะอาดวัด ล้างบาตร ล้างห้องน้ำ
บางวันพระอาจารย์ก็จะให้เงินไปโรงเรียนวันละ ยี่สิบ บาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้น้องน้ำก็จะแบ่งฝากเป็นเงินสะสมไว้กับครูประจำชั้น
ต่อมาน้องวายุเรียนจบชั้นป หก ก็ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งนี้
พระอาจารย์ก็ส่งให้ไปเรียนต่อที่จังหวัดขอนแก่น
ส่วนน้องน้ำก็ยังคงเดินตามหลังพระอาจารย์และช่วยงานวัดแทนพี่ชาย
เพราะว่าจากจากบ้านขยับมานี่ประมาณโลกว่านี่พอดีเพิ่นสิย่างมานำนะพอดีย่างมากับ
อ้ายเพิ่น ยางมากับอ้าย อ้ายไปบวชเป็นเณรอยู่ขอน ครับยางระบาย ครับ แต่ว่าตอนนี้อ้ายไปบวชเนี่ย
มีโอกาส มาอยู่ เพราะว่าด้วยด้วยที่บางเทื่อพ่อแม่เกี่ยวกับการ ครับ
ครับผม แต่อาหารเรานี่ได้ได้กิน เอ่อช่วงนั้นมาประจำ ถือ ครับ
บิณฑบาตตอนพระรับบิณฑบาตน้องน้ำเนี่ยก็จะ อาสามาถือยาม
สัมภาระที่ญาติโยมเพิ่นใส่มาเป็นข้าวถุงแกงถุง นำ
ตามหลังพระมาตอนเช้า จากบ้านขยับมานี่ก็ประมาณกิโลกว่าได้บ่ฮึตอนเช้า
อ่ากิโลกว่าๆ ซุมื้อนะมาจังสิซุมื้อก็มา อ่าซอยครูบาอาจารย์พระ ครับ
ในวัดนะพระคุณเจ้านี่ เกี่ยวกับกับข้าวกับน้ำ
จัดแจงดูแล อ่าอาหารการฉันจากนั้นน้องน้ำก็สิ อ่าหลังจาก
พระฉันแล้วน้องน้ำก็สิเก็บผ้าเขาว แต่ทานอาหารที่เหลืออยู่นี่
จากนั้นน้องน้ำเก็บว่าเขาล้างถ้วยจานก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนต่อ
เลย ไปโรงเรียนต่อเลยเพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกลกับวัด
อ๋อโรงเรียนโรงเรียนอยู่ตรงข้ามวัด พอดีเนาะ พอดี อ่าตรงข้ามวัดพอดี ปลากระป๋อง
โรงเรียน